มาดูความคืบหน้ากรณีฝาท่อสื่อสาร
มันระเบิดขึ้นมาลอยขึ้นมาในช่วงที่
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำปางเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จุดที่เป็นแดงที่เป็นลูกศรเป็นจุดที่ท่ออยู่
เดี๋ยวจะมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วมันพอดีเนี่ยค่ะ
พอดีกับที่มันระเบิดขึ้นแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นพนักงานส่งอาหาร

ตกลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัส
สลบไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นับไปแปดวัน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นสิมารับผิดชอบหรือยัง
รับผิดชอบแล้วยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
แล้วก็ต้องไปดูเรื่องของที่มันระเบิดขึ้นด้วย

ก็คือมันเกิดความร้อนภายในนั้น
ใช่ค่ะมันอัดแล้วมันก็กระเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ย้ำว่าเกิดขึ้นที่หน้าตลาดอัศวิน
ตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
เป็นฝาเหล็กของท่อสื่อสารบริษัทเอกชน
ขนาดของมันก็คือเกือบหนึ่งเมตร
กว้างเกือบหนึ่งเมตรน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมเลย
และมันระเกิดระเบิดขึ้นมา
ในช่วงที่น้องนุ่นอายุยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานส่งอาหารขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
และร่างของเธอถูกแรงอัดลอยขึ้นไปสูงสามเมตร

ความคืบหน้าอาการของน้องนุ่นกันหน่อยนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้สื่อข่าว
เดินทางไปที่โรงพยาบาลลำปางค่ะ
ไปเจอกับคุณแม่นะคะคุณสุมิตราวิสัง
เปิดเผยว่าตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ผ่านไปแปดวัน
อยู่ในขั้นตอนการฝึกเดินนะคุณ
ถึงขั้นขาหักและต้องฝึกเดินใหม่เลยนะคะ
วันนี้แพทย์จะทำการผ่าตัดขากันไกลด้านบน
เพื่อให้ขากันไกลมันเชื่อมกัน
โดยรวมถือว่าอาการดีขึ้นตามลำดับฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกตัวละ จำญาติได้ อืมแต่ว่ายังจำเหตุการณ์ที่รถจนมาได้เลยมันก็ฮะ จำ จำได้ค่ะ เจ้าแกเข้าใจว่าแกโดนรถชนเดียว อืมแต่ผมว่าเกิดอย่าง

บอกว่าตอนนี้น้องนุ่นยังเป็นห่วงงานที่ทำอยู่
และห่วงแม่ที่ต้องหยุดมาเฝ้างานหลายวัน

มีพนักงานของบริษัททีโอที
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าท่ออันนี้
มันระเบิดขึ้นมาเดินทางมาเยี่ยมเยอะเลยนะคะ

หลังจากเกิดเหตุหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็ลงพื้นที่ไปไปจัดการเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็คือการลงพื้นที่ไปเปิดฝาท่อเหล็กจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อไปตรวจสอบปริมาณน้ำที่มันไหลซึมเข้ามา
และเช็ครอยรั่วต่างว่ามันยังมีน้ำไหลเข้ามาอีกหรือเปล่า
จะได้ตรวจสอบรอยรั่วในบ่อพักสายในจุดอื่นทั่วลำปาง
ซึ่งมีอยู่ตั้งสามสิบบ่อต่อไป
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
จากลำปางแล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นอีกนะคะ
ที่มีลักษณะของท่อสายสื่อสารแบบนี้

เดี๋ยวนี้ความปลอดภัยความอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยนะคะ